ทีนี้มาดูผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้านะคะ
หลายคนตกงานบางกิจการบอกว่าเดี๋ยวหยุดชั่วคราว
ถ้าเกิดว่าหลังโควิดจะมาเปิดใหม่ปรากฏว่ารถเมย์สายหนึ่งสองเจ็ดอะค่ะ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เราเคยลงพื้นที่ไปแล้วเมื่อวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา
ตรงนี้เขามีการปิดกิจการชั่วคราวล่าสุดประกาศแล้วนะคะ
ว่าจะหยุดกิจการถาวรเลยทีนี้กระเป๋ารถเมย์เอ่ย
คนขับรถเมย์เอ่ยคนที่เกี่ยวข้องกับรถเมย์สายเนี่ย
หนึ่งสองเจ็ดเนี่ยกลายเป็นคนตกงานในบัตรดนเลยนะคะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่เมื่อวานนี้ไปเห็นค่ะ
กำลังนั่งกินข้าวที่ได้รับแจกมาทั้งลูกหลานทั้งคนขับทั้งกระเป๋ารถเมย์นะคะ
ไปถามนางสาวขวัญใจชุ่มแสงพนักงานเก็บค่าโดยสาร
ทำงานกับรถเมษายนี้มากว่าสิบหกปีแล้ว บอกว่าหลังจากถูกลอยแพร่จากเจ้าของอู่ลำบากมาก
สามีที่เคยเป็นพนักงานขับรถเป็นโชเฟอร์ก็ต้องหันมาเก็บของเก่าขาย
เงินเยียวยาที่คิดว่าจะได้จากเงินประกันสังคมก็ไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่าตอนแรกเจ้าของอู่บอกว่าจะหยุดวิ่งแค่ชั่วคราวหยุดวิ่งแค่ชั่วคราว
แล้วให้เซ็นใบลาออกเพื่อที่จะได้เงินเยียวยาเอ้าสุดท้ายกลายเป็นไม่ได้
เพราะลักษณะคือเหมือนตัดสินใจเซ็นลาออกเองคุณนึกออกไหม
พอมารู้ทีหลังว่ารถเมย์หยุดวิ่งถาวรชีวิตเหมือนสิ้นหวังแล้วค่ะ
ไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงเลยนะคะ
ฟังเสียงคนที่เขาทุกข์ร้อนใจกันหน่อยค่ะ
ก็เขาบอกว่าให้ไปรับเงินเยียวยาจากประกันสังคม

ก็บอกเวลาออกแล้วทำเรื่องจะได้เงินคนละเจ็ดพันห้า
เราก็หวังเงินก้อนนี้จะไปปลูกบ้านให้เสร็จ
แต่พอมาวันนี้เท่าแก่บอกว่า
บริษัทปิดตัวหนีหมดเลย

ระหว่างการทำงานมันเกิดสิบกว่าปี

อืมเหมือนกับถูกหลอกด้วยอะเนาะ

จุดที่นักข่าวลงไปเมื่อวานนี้ก็คือ
อู่รถเบย์ตรงตลาดบางบัวทอง
ใกล้กับวัดเล่งเนยี่สองที่บางบัวทองนนทบุรีนะคะ
อีกหนึ่งคนที่เราไปถามก็คือคุณกฤษณะเบนผาดนะคะ
เป็นพนักงานขับรถเมย์สายหนึ่งสองเจ็ดเนี่ย
เล่าบอกว่าหลังจากที่ไม่ได้ขับรถเมย์เกือบหนึ่งเดือน
เจ้าของบริษัทไม่เคยมาเหลวแลเลย
ไม่ทำตามที่รับปากไว้ในข้อตกลง
การเขียนใบละออกที่จะให้เงินช่วยเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
สำหรับคนว่างงานจากประกันสังคม
อ้าว ส่วนเงินเยียวยาจากรัฐบาล ห้าพัน บาท
ก็ไม่มีใครได้เพราะไม่เข้าหลักเกณฑ์ใช่
คนที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ไม่เข้าหลักเกณฑ์
ที่จะได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาลนะคะ
เนื่องจากว่ายื่นใบลาออกเองทำให้ตอนนี้ทุกวันลำบากมาก
คือคนที่จะได้รับเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทจากกองทุนประกันสังคม
จะต้องเป็นคนตกงานเป็นคนที่เจ้าของบริษัทให้ออก
ลายเป็นว่าคุณสมัครใจที่จะลาออกเองนะ

สำหรับรถร่วมบริการขอสมกสายหนึ่งสองเจ็ดบางบัวทองบางลำพูนะคะ
ได้รับสัมปทานโดยบริษัทกรุงเทพมหานครขนส่งจำกัด
มีทั้งประเภทรถเมร้อนรถเมย์ปรับอากาศ
ทีมข่าวไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของบริษัทดังกล่าว
พบว่าให้บริการเดินรถมากว่า ยี่สิบ ปี
สุดท้ายปิดกิจการถาวรด้วยพิษเศรษฐกิจแล้วก็พิษโควิดนะคะ
คือมุมหนึ่งก็เข้าใจผู้ประกอบการอีกมุมหนึ่งก็เห็นใจ
คนที่เขาตกงานโดยที่เขาไม่ได้แบบตั้งหลักเลย
ให้กำลังใจกันต่อเนื่องนะคะย้ำนะคะผ่านไลน์หน้าจอของเราเข้ามา
ให้กำลังใจกันทุกคนในช่วงเวลานี้นะคะ